คุณผู้ชมว่าแล้วต่อเนื่องเลยดีกว่าคำว่าตลกตกอับ
ที่สามารถหางานประจำทำได้ และด้วยความที่วงการตลกเนี่ยงานจ้างงานแสดงไม่เฟื่องฟูเหมือนยุคก่อนค่ะทำให้หลายคนประสบปัญหาชีวิตในรูปแบบที่แตกต่างกันออกไป
ซึ่งตัวพี่โอบะเองในฐานะนายกสมาคมนะคะก็รู้สึกห่วงใยทุกคน
พยายามที่จะช่วยเหลือทุกอย่างแนะนำพี่น้องตลกเท่าที่จะทำได้
และหลายครั้งก็ได้ยินคำว่าตลกตกอับก็ไม่สบายใจเหมือนกัน
เพราะรู้สึกว่าพี่น้องเราเดือดร้อน
ไปฟังความรู้สึกของพี่โอบะกันหน่อยค่ะ
ถ้าเกิดเราได้ยินข่าวว่าตลกคนนี้ตกอับตลกตกยาก
ต้องไปขายของเก่าต้องไปอะไรอย่างเงี้ยมันมันเพื่อนร่วมอาชีพอะนะ
มันเป็นเพื่อนร่วมอาชีพแต่คำเราเนี่ยมัน
แม้กระทั่งวงการ หมัดมวยกีฬา
ลูกทุ่งอะไรพวกนี้ก็จะได้ยินคำว่าตลกตกอับที่พวกเรายืนอยู่ได้กันตรงนี้เพราะว่าพวกเรารักกัน
โดยเฉพาะอย่างยิ่งของสมาคมศิลปินตลกเนี่ยเราได้ประธานมัมพ่อโน้ตพ่อเป็ดพวกเนี้ยเขาจะคอยบอกผมว่า
ดูแลพวกเราด้วยนะใครลำบากเป็นยังไงอะไรอย่างพ่อเป็ดเนี่ย
ก็ยังบอกเลยว่าดูตลกที่มันมีคณะแล้วก็พยายามที่จะดันไปออกรายการกัน
ยังไงน้อยให้มันผ่านสื่อว่าตลกคณะนี้มันยังยังเล่นอยู่นะ
คนนี้อยู่ที่ไหนผมเองก็พยายามสอดส่องถ้าผมยังอยู่ตรงเนี้ย
ผมจะทำทุกวิธีทางให้ให้ให้พวกเราได้ ได้ลืมตาอ้าปากและได้มีรอยยิ้มกับอาชีพที่เรารัก
สู้ๆนะคะ พี่ๆทุกคนเลยอืม ใช่ค่ะ